เขาก็มีการอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้บริการ
โดยคุณจะสามารถโหลดคลิปความยาว หกสิบ วินาทีได้แล้ว
ก่อนหน้านี้เราจะโหลดคลิปกันได้แค่ สิบห้า วินาที
หลายคนก็บอกโอ้โหต้องมานั่งตัดนั่งต่อ

จะเปิดให้ผู้ใช้งานอัปเกรดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ
ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้สามารถอัพโหลดวีดีโอได้นานถึง หนึ่ง นาที

ผู้ใช้งานสามารถอัพโหลดได้เพียง สิบห้า วินาที

มีขึ้นหลังสถิติในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา
ขณะที่สื่อต่างประเทศระบุว่าฟังก์ชันพิเศษนี้
จะสามารถดึงดูดผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ

ก็หันมาใช้กลยุทธ์นี้เพื่อดึงดูดผู้ใช้งานเช่นกัน
จะสามารถอัพคลิปวิดีโอยาว หกสิบ วินาทีได้
ภายในเดือนเมษายนนี้แหละครับ
ให้ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มคำบรรยายใต้ภาพได้ถึง
ขออภัยฮะได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ตัวอักษร
โดยจะไม่รวมกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร
โดยฟีเจอร์ดังกล่าวจะเอื้อต่อผู้พิการทางสายตา
สามารถเข้าใจภาพเหล่านี้ว่าเป็นภาพอะไร

โดยผู้ใช้จะต้องเข้าไปที่ตั้งค่า
แล้วก็เข้าไปกดที่หน้าจอและเสียง

และกดเปิดที่เขียนคำอธิบายรูปภาพ

ก็จะพบกับปุ่มเพิ่มคำอธิบายรูปภาพ
สำหรับใส่คำบรรยายใต้ภาพได้เลยนะครับ

แก่ผู้ใช้บริการทั้งสองด้านนะครับ
และนี่คือการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ